ไปดูเหตุการณ์ที่ปัตตานีกันหน่อยมีผู้ก่อความไม่สงบอะค่ะ
ถล่มยิงโคศกโครงการพาคนกลับบ้านจนเสียชีวิตนะคะ ก็คาดว่าจะเป็นลักษณะของการสร้างสถานการณ์ ครับ
มันก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ปัตตานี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

นี่ค่ะลูกสาวบอกว่าไม่คิดจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวนะคะ
ได้ยินเสียงปืนนัดแรกอะน้องชายไปเปิดประตูข้างที่พ่ออยู่อะค่ะเห็นคนร้ายยิงอยู่ยิงซ้ำยิงโดนตรงนี้

นี้ อ่าคนคนขับรถอะใส่เสื้อสีแดงสา
ท่อสรงสก๊อตแล้วก็เอาเม็ดไว้ใต้ขา
ก็คนร้ายที่ยิงนั้น พกปืนยาวใส่ กางเกงวอร์มค่ะสีน้ำเงินแล้วก็ใส่ผ้าฮิญาบ
ใหญ่ปิดหน้าพ่อมีปืนปืนปืนอยู่ข้าง

เข้ามายิงแล้วพอพอคนร้ายจะไปอะคนที่อยู่บนมอไซค์ตะโกนบอกว่าบันเดบันเด ไม่บันเดก็คือปืนของพ่อให้เอาปืนข้างๆอะค่ะ
คนร้ายบอกให้เอาปืนด้วย ใช่คนร้ายน่าจะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
ก็สั่งการให้ไล่ล่าคนร้ายตามเส้นทางที่หลบหนี
ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะทั้งปลอกกระสุนปืน

ไปดูว่าจะเชื่อมโยงกับคดีอื่นด้วยไหม
น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่นะคะ
คือก่อนหน้านี้ผู้ตายเขามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบและกลับใจ
มาช่วยเหลือร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ผู้ตายเองถึงขั้นได้รับความไว้วางใจเป็นโคศกโครงการพาคนกลับบ้าน
คือจากคนที่เป็นกลุ่มก่อความไม่สงบกลับใจแล้วกลับบ้าน
เขาก็อยู่ร่วมโครงการแบบนี้
เหตุการณ์นี้มันน่าจะไปเชื่อมโยงกับเหตุปะทะวิสามันนายรอซาลีหลำโซะ
แกนนำระดับปฏิบัติการที่มีหมายจับเก้าหมาย
กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอาจเข้าใจว่า
การวิสามันในรอซารีผู้ตายมีส่วนในการแจ้งเบาะแส
ก็เลยนำไปสู่การปะทะจนนายรอซาลีถูกวิสามันเมื่อสองสิงหาคมที่ผ่านมา
คาดว่ามันเชื่อมโยงกันลักษณะแบบนี้
คือความโหดร้ายก็คือการไปยิงเขาจนเสียชีวิตต่อหน้าโอ้โหลูกแล้วก็ครอบครัวเขานี่แหละ

เพราะว่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเห็นหน้าคนร้ายด้วย นะคะ